ไปดูข่าวจากโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองกันบ้างครับ
อดีตหัวหน้าผู้สอนทีมชาติชุดใหญ่แล้วก็รุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีก็บอกนะครับ
ผู้สื่อข่าวก็ไปถามนะครับซึ่งมันมีโคต้าสามทีมเป็นเดิมพันนะครับไปโอลิมปิกเกม
ซิโก้ก็ให้คำแนะนำนะครับบอกว่าในฐานะที่เป็นรุ่นพี่ทีมชาติไทยก็ขอส่งกำลังใจให้กับน้อง
ซึ่งคู่แข่งในสายอย่างอีรักษ์แล้วก็ออสเตรเลียทีมชุดใหญ่ก็เคยเสมอมาแล้วส่วนบาเรนก็เคยชนะได้
หลายคนเป็นตัวจริงกับสโมสรและทีมชาติมาแล้วแล้วก็เล่นในบ้านด้วยมีแฟนบอลคอยหนุนหลังก็ต้องสู้ให้เต็มที่
เชื่อว่าทุกคนถ้ารวมตัวกันนะครับก็สามารถที่จะผ่านทุกอย่างไปได้ก็อยากให้แฟนบอลนั้นตามให้กำลังใจกันด้วยครับ